ผู้ชมคะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดเรื่องนี้กันเพราะว่าหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษา
เขามีการประกาศเรื่องของการถอดแมสผ่อนคลายมาตรการนี้กันเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าให้เป็นไปตามความสมัครใจ ค่ะ
จริงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็จะเห็นว่าประชาชนเริ่มที่จะไม่ได้ใส่กันบ้างแล้วด้วย
นี่นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าหลังจะมีประกาศให้ถอดหน้ากากอนามัยได้

นักท่องเที่ยวเนี่ยพากันถอดหน้ากากนะคะ
เดินชมเที่ยวเมืองถ่ายภาพกับฝูงนกพิราบแบบนี้
หลายคนถอดหน้ากากอนามัยไปเที่ยวตามสถานที่ต่างชื่อดังทั่วเมืองเลยค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นไหมคะ
เขาก็จะใส่บ้างถอดบ้างก็แล้วแต่อย่างที่บอกว่าตามความสมัครใจ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเองชาวต่างชาติเองนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้ว

แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะหลายคนที่ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้
เดินเลือกซื้อสินค้าเพื่อป้องกันตนเองค่ะ
ทีนี้จากเชียงใหม่แล้วเราลองไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายกันบ้าง
ก็มีเหมือนกันค่ะที่ประชาชนเริ่มถอดหน้ากากอนามัยแล้ว
แต่ก็อย่างที่บอกแหละบางคนก็ยังใส่อยู่เนี่ยเห็นไหมเข้ามาด้วยกัน
คนหนึ่งถอดคนหนึ่งใส่ก็แล้วแต่ความสมัครใจนะคะ
หลายคนบอกว่าเริ่มไม่ได้กลัวเหมือนเมื่อก่อนที่มันมีโควิดช่วงแรกๆแล้ว
เดี๋ยวนี้แหมหลายคนฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็รักษาแล้วก็หายไวค่ะ
โรคเป็นประจำท้องถิ่นไปแล้วอะค่ะก็ในความคิดส่วนตัวก็ไม่ไม่กลัวแล้วอะค่ะเพราะว่าใครก็เป็นกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นหายง่ายช่วงนี้หายเร็วด้วยอย่างเงี้ยค่ะในตอนนี้พี่ว่าดีแล้วเพราะว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ เราก็เริ่มเออเริ่มเปิดแมสเพราะว่าสถานการณ์ก็เริ่มดี
ขึ้น กลัวไหมพี่ ก็กลัวอยู่ค่ะแต่ว่าเราใส่ไว้ป้องกันไว้ก็ดีค่ะ
ป้องกันไว้จะดีกว่าค่ะมีคนไม่ใส่หน้ากากก็มีอยู่
แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากจะใส่กัน ป้องกันตัวเองอะค่ะ
แม่ค้าขายอาหารก็บอกนะว่าส่วนมากบางคนยังใส่กันอยู่ที่เห็น ลูกค้ามาเดินซื้อของเนี่ยนะคะค่ะอืม
จริงเราสองคนก็มีพกหน้ากากอนามัยเอาไว้
ก็คือจะถอดเวลาที่ออกอากาศเท่านั้นเองนะคะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าถึงแม้ว่าจะถอดได้ด้วยความสมัครใจค่ะ
ซึ่งมันอันตรายติดได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มั่นใจก็ป้องกันไว้ก่อน

และจริงตามประกาศเนี่ยคนที่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ก็จะเป็นคนที่ติดเชื้อ คนที่ รู้แล้ว ว่าตัวเองเป็น กลุ่มเสี่ยงใช่ มี โรคประจำตัว